อบจ.
ช่วงที่แล้วครับจ่ายค่าห่อหมก
แจกเงินให้แม่ค้าร้านห่อหมกเจ้าอร่อยประจำตลาดหนองมนต์ไปแล้ว หนึ่งพัน บาท
ไปครับไปไปลุยกันต่อกับเงินอีกสี่พันบาทครับ

มาจากที่ไหนเคยอะ อ๋อ นี่ในรูปนี่

เขาบอกลิงกลัวกะปิไม่ใช่เหรอ ไม่กลัวจะไปกลัวอะไรบ้ากันเล่นเล่น สลักเขียวกับสลักฟ้าต่างกันไง สลากเขียวดีสุดยอดคัดคัดแยกคัดแยกเกรดตอนเป็นกะปิแล้วนะแยกเกรด ตอนเป็นกะปิแล้ว คัดคัด เคย ที่ดี อ่า
สีเขียวสีน้ำเงินสีแดง

แต่พอเราอัดใส่ถุงไว้ปีมันไม่เหมือน

ต้องแพงสิ โอเค ถามเลยถาม อร่อยอร่อยอร่อย แม่มาอะดีเลย ถาม ถามเลยแม่
เรามีคำถามมาถามถ้าแม่ตอบถูกนะ หนูให้พันหนึ่ง อะแม่คำถามของเรามีอยู่ว่า แม่ถูกไหมจ้ะ ว่า
แม่ต้องรู้ถ้าแม่ไม่รู้แม่ก็จะไม่รู้
ให้แม่บอกชื่อเกาะในจังหวัดชลบุรีมาสามเกาะ

หนึ่ง เกาะล้าน เกาะล้าน

เกาะลอยนี่ใกล้มากมีสะพานเชื่อมปุ๊บถึงเลย
ถ้าตอบไม่ถูกนะจะให้ออกจากศรีราชาเลยเนี่ย
เก่งมากเลยนะครับผมแม่รับกะปิไปนะครับ
ไปเลย หนึ่งพัน บาทจากอบจมหาสนุก รับไป
แวะร้านไหนเป็นอันได้ชิมมันซะทุกร้านเลยนะแม่
ก็แม่ค้าที่นี่เนี่ยเขาใจดีกันทุกคนน่ารักอะ
แม้เหมือนอยู่กันเป็นผัวเมียเลยนะ

โอ้ยมือมองหน้าก่อนจำไม่ได้

แหล่งทำเครื่องจักษานที่มีชื่อเสียงที่สุดของจังหวัดชนบุรีอยู่ที่อำเภออะไรครับ

พนัสนิคมพี่พนัสนิคมมั่นใจไหมครับ

รับไปเลย หนึ่งพัน บาทจากอบจมหาสนุกค่ะ ห้า

เม็ดขนุนต้ม ต้มยังแม่

แม่ถึงแม่หกสิบกว่ายัง

สิบ นี่ยังอยู่อีกนานนะเนี่ยดูใบหูสิเนี่ยโอ้โห โอ้ แม่แปดสิบ

ขายขนุนนี่คืออาชีพตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว

เชื่อหรือยังล่ะครับว่าแม่ค้าที่นี่เนี่ยเขาใจดีใจดี

ทั้งสามคนเนี่ยกินแล้วกินอีก
เฮ้ยครบถ้วนทั้งอาหารของหวานผลไม้เฮ้ย
แจกกันต่อเถอะครับแจกกันต่อ
หนูมี หนึ่งพัน บาท ถ้าแม่ตอบถูก
คำถามง่ายมากค่ะแม่ขา

แม่อยู่ใกล้แม่
ราคาห้อยจ้อลูกเล็กที่ร้านคุณรักนะครับ

ลูกเล็กสิบห้าบาทค่ะ
อุ้ยทำไมดีใจดีใจถูกต้อง

ทำไมแม่รู้ทำไมแม่รู้

แบบนี้ก็ถูกต้องนะสิครับคุณแม่
สำหรับราคาห้อยเจาะที่ร้านคุณลักษณ์นั้น
ขนาดเล็กจะมีแบบทอดกับไม่ทอด

แบบไม่ทอดราคาลูกละสิบห้าบาท
ส่วนแบบทอดก็ลูกละสิบหกบาทเท่านั้น
สะดวกและอร่อยแบบนี้ก็เชิญสิครับ
นี่ไงมันมันเดินไม่สุดจริงนะ

อ๋อมาจากเชียงใหม่ มาไกลจังเลย
มีกินกับข้าวหลาม พี่ลิงคะเขาจะเกรงใจพี่ลิงเออ

แค่ป้อนเนี่ยนะ
ก่อนจะถึงคำถามข้อสุดท้ายครับทั้งสามท่านก็ยังไม่พ้นเรื่องของกิน
ก็ยังคงชิมชิมแล้วก็ชิมอย่างต่อเนื่อง
มาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยแจกให้หมดหน้าตักกันไปเลยลุย
ไปไปไปนี่ไงมาฝั่งของดองโอ้โห
วบ้านเรานี่แหละนะ มันกินยังไงอะแม่มันเล็ก
มันมีเนื้อให้กินไหมคะ นี่นี่

อันนี้เขาเติมน้ำตาลด้วย

ที่หากินยากมากกว่า

เพราะว่ามันจะหนาวมันถึงจะออก

มันเนี้ยมันก็ไปใส่ในข้าว คลุกข้าวก็จะเหลืองหอม คลุกข้าว
เลยเหรอไม่ต้องสุกไม่ต้อง ใช่ตอนแช่น้ำปลาไม่ต้องเลย
แล้วก็ตัวมันเนี่ย ตัวมันก็จะบีบอันนี้ออกมา ทำอะไรได้ตัว
แกะเก่งมากเลยอะ เสร็จแล้วเวลานั่นเขาก็จะแบะออกมาอย่างนี้
ว่าถนัดแต่เรื่องมดเรื่องปูก็ถนัดนะเราเนี่ยถนัดโอ้ย
เรื่องนกเรื่องอะไรได้หมดแอปเปิ้ลด้วยแล้วก็บีบนี้ออกมา
เนื้อก็จะเนื้อก็จะหลุดออกมาหมดเลย ตรงนี้กินได้ทันที
แล้วก็กินได้เลย แต่อันนี้มันมัน มันต้องแช่มันจะอร่อย ปึ๊บ ยังไม่ได้หมัก
เอางี้ดีกว่า ตอบคำถามเรา เออ ถ้าแม่ตอบถูกนะ ครับ
เรามอบให้แม่เลย หนึ่งพัน บาท คำถามนี้ถาม อะ คำถามถามว่าปูอะไรมีสี่ขา
เอาละฮะ เอาแล้วขายปูแต่ไม่รู้ว่าปูมีสี่ขา
ปูเสือนอนกันสองคน ไม่ใช่อันนี้อันนี้โทษทีอันนี้เล่นเป็นเพื่อนไหมจ๊ะ
ปูอะไรมี แปดขาครับ ผิดครับปูเสือคนมานอนกันสี่คน ปูม้าค่ะ
คนแต่ละคน คำถามนะแม่ อ่าฟังดีๆนะ ถนนเลียบทะเล
ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งใหม่ของชนบุรีมีชื่อถนนว่า
เอาแล้ว ชื่อ สะพานเลียบชายหาด

เฉลยเลย
คือสะพานชนละมากวิถีแปดสิบสี่พันศา

ค่ะ จากรายการอบจมหาสนุก

ผม ถามจริงตอบจริงแจกจริง

มีความสุขไหมมีความสุขไหมได้ให้เงินได้อะไร

ใช่มีความสุขที่เราได้กินแล้วก็มีความสุขที่เห็นบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยได้รับเงินรางวัลจากเรา ครับผม
นี่ก็คือเป็นหนึ่งในตลาดที่เขาบอกว่าให้มาที่
แนะนำแนะนำคุณผู้ชมถ้าผ่านมานะอุ้ยนู่นกว่าจะปิดนู่นเป็นทุ่มนึงอะทุ่มสองทุ่มก็ยังขายอยู่ ข้างหน้ายัง
แต่ช่วงหน้าค่ะเป็นช่วง ขอแรงสักครู่
ที่เดิมพันด้วยหยาดเหงื่อกับเงินรางวัล

เอาแล้วละครับเริ่มแล้ว สวยงามสวยงามสวยงาม ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้

มหาสนุก